สร้างปัญหามากมายทีเดียวนะคะ เพราะทุกวัน นี้ค่ะ เออ เห็นใจ เห็นใจนะ คะ ล่า ใช่รำคาญหัวใจมาก อิ นอิน อิน เออ เข้าใจ
สุดค่ะคุณผู้โชคร้ายคุณโบสุนิตานะคะก็ควงคุณสามีค่ะคุณ
ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณเล็กฝันเด่นก็ไปด้วยกันสองคนนะคะ
นำหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจประกองปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอททันทีเลยค่ะ
โดยสาวโบนะคะได้เล่าให้สื่อมวลชนฟังว่า
หลังพบว่าไอจีแล้วก็เฟซบุ๊คของเธอถูกแฮ็กนะ
ไม่นานค่ะคนร้ายก็ติดต่อมาทางอีเมล

แล้วก็แมสเซจมาทางผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะ
โดยบอกว่าหากต้องการแอคเคาน์ไอจีแล้วก็เฟซบุ๊คคืนเนี่ย

ซึ่งเธอตัดสินใจไม่ตอบโต้ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ทราบว่านักแสดงรุ่นใหญ่
อย่างคุณตายเพ็ญพักนั้นก็ถูกแฮ็กไอจีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เรียกค่าไทยหกร้อยดอลลาร์
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะคุณผู้ชม
มาขนาดนี้นี่มันไม่ธรรมดานะเออ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายค่ะ

หากเฟซบุ๊คของเธอส่งแอปพลิเคชัน

ก็ให้ช่วยกันรีพอร์ตด้วย

มิจฉาชีพต่อไปด้วยค่ะ
โบโดนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ

ซึ่งน้องเขาบอกว่าเหมือนเป็นไวรัส

โบก็โอเคแล้วก็เริ่มมีข้อความเตือนหลายคน
ถ้ามีอะไรส่งไปจากเฟซบุ๊คนั่นคือ

เห็นบอกว่าดาราศิลปินหลายคนก็โดน
โดนลักษณะแบบนี้คือการเหมือนเรียกค่าไถ่เลย

เรื่องนี้ไม่ธรรมดานะมีการข่มขู่
มีการเรียกค่าถ่ายเหมือนเรียกเงินนะคุณ
ว่าถ้ามันแลกกับไอจีแอคเคาน์

ต้องติดตามกันต่อไปยิ่งเป็นคนดังคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าอะไรความเดือดร้อนจะมาถึงตัวได้